แต่ว่าก่อนหน้านั้นประมาณสักสี่โมงเย็น
เป็นคิวของชาติพัฒนากล้าครับ
ก็เดินทางมาที่พักเพื่อไทยเหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวลองดูครับบรรยากาศตอนเดินทางมาถึง
ก็มีทางเพื่อไทยไปรอต้อนรับนะครับ

คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ

มีแกนนำของทางชาติพัฒนากล้า

เกือบเกือบสี่โมงเย็นครับบ่ายสามโมงสี่สิบนาที

หลังจากนั้นก็ไปหารือกัน สี่สิบห้า นาที

ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนากล้า

และบอกว่าขอบคุณหัวหน้าพักเพื่อไทย
ในฐานะแกนนำของแปดพรรคร่วม
ที่ให้เกียรติเชิญชาติพัฒนากล้า

จัดตั้งรัฐบาลก็ถือว่าเป็นการ

ข้อสรุปว่าพรรคจะ

จากการเลือกตั้งให้ลุล่วงโดยเร็ว

งานบ้านเมืองโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ
ที่ประชาชนรอคอยการแก้ไขเร่งด่วน

พรรคสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก

เพื่อรักษาเสร็จภาพทางการเมือง
สนับสนุนพักการเมืองที่ได้คะแนนอันดับหนึ่ง

ก็ให้พรรคอันดับสองจัดตั้งตามลำดับ
เพื่อเป็นไปตามมติประชาชน
อยากให้เร่งรัดแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่าง

พรรคชาติพัฒนากล้ามีจุดยืนเกี่ยวกับมาตรา

อาจจะไม่สอดคล้องกับแนวทางของพรรคชาติพัฒนากล้า
ประกาศเอาไว้ต่อสาธารณชนก่อนเลือกตั้ง

ก็ไม่สามารถที่จะร่วมตั้งรัฐบาลได้
ก็เป็นอีกหนึ่งพรรควันนี้สามพรรคก็คือเงื่อนไขค่อนข้างตรงกัน

การร่วมรัฐบาลด้วยค่อนข้างยาก

ใช่บอกแค่ว่าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง

เรื่อง หนึ่งร้อยสิบสอง ล่ะจะยอมร่วมรัฐบาลได้หรือเปล่า
คุณสุวัสดิ์บอกว่าเป็นไปตามมติพัก

ไม่ได้พูดตรงคือไม่ได้พูดตรงว่าเราไม่เอาก้าวไกล

ก็ได้มีการประชุม รวมทั้งแปดพรรคนะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ
มาปรึกษาหารือ ในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเชิญครั้งที่สองแล้วนะ

ชาติพัฒนากล้ายินดีนะครับที่จะให้การสนับสนุน
ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เราขอว่าให้คงไว้นะครับ
เพราะเป็นเรื่องที่เราบอกกับสาธารณชนนะครับ

เราก็อยากให้การเมืองเรามีมาตรฐาน
พูดอะไรไว้บอกอะไรไว้
ก็ต้องรักษามาตรฐานรักษาความรับผิดชอบ

โอ้โหแล้วแบบนี้พักเพื่อไทยกินกี่แก้วคะวันนี้

เพราะว่ามีแกนนำแต่ละพักมาเนี่ยนะฮะ

เขาบอกอร่อยมากเลยจริงอยากจะดื่มไปสัมภาษณ์ไปด้วย

และให้คะแนน เก้าจุดเก้า เต็ม สิบ

เคยทานนี่เป็นครั้งแรก ฮะ ฮะ รับหลักการไหมคะ สั่งได้นะถ้าอยากไปทานที่ บ้านเนี่ย ท่านต้องให้คะแนนนะรับหลักการไหม รับหลักการถูกต้องไหมคะ รับหลักการก็ต้องมาทานทุกวันนะ
เต็มสิบอะ เก้าจุดเก้า แต่สองเสียงให้หมด อีก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือจะดีขึ้นนะทุกครั้ง
ที่มากินกัน จะได้เป็นแรงจะได้เป็นแรงจูงใจให้มาทานทุกวัน
นี่ฮะจะได้เป็นแรงจูงใจให้มาทานทุกวัน
คุณสุวัสดิ์บอกว่าวันนี้ยินดีมากเลย
เพราะว่าการเมืองทุกวันนี้เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยมี

จัดตั้งรัฐบาลแต่ครั้งนี้เหมือนไม่มีการแข่งกันเลย

การเมืองหรือเปล่า คุณสุวัสดิ์บอกว่าเก้าอี้อะไรครับ
มีเพียงเก้าอี้ที่ผมไปนั่งมาเมื่อกี้นี้

มันจะได้แบบผสมกันแล้วมันจะกลมกล่อมมากขึ้น
คะแนนเฉลี่ยนี่ก็เกินเกณฑ์มาตรฐานนะ

ลำดับความชื่นมื้นของแต่ละพรรคที่ไปสิคะ ครับ

มีอยู่สองมีอยู่สองที่นั่งรวมไทยสร้างชาติยิ้มน้อยหน่อย

ที่เป็นเหมือนกรรมเทพสื่อรักในการตั้งรัฐบาลนะฮะ